เอาล่ะตลอดข่าวของเราเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่นำเสนอเรื่องราวการท่องเที่ยวในประเทศไทยไปโห
พาคุณผู้ชมเนี่ยตลอดไปถึงเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดในประเทศไทยกันมาแล้วนะคุณผู้ชม
เราอ่านข่าวกันไปเยอะแยะมากมายแต่คุณผู้ชมบางจังหวัดบางอำเภอบางสถานที่
บางครั้งเนี่ยชื่อเรียกเนี่ยค่ะมันก็ค่อนข้างจะยากพอสมควร
ทั้งมีการพ้องรูปพ้องเสียงหรือฟังไปก็อาจจะมีอมยิ้มบ้างหัวเราะบ้างนะคะ
วันนี้ค่ะตลอดข่าวของเรานะคะก็เลยจะรวบรวมเรื่องราวชื่อแปลกในเมืองไทยมาให้คุณผู้ชมดูว่ามีชื่ออะไรบ้าง
แล้วอยู่ที่ไหนบ้างไปติดตามกันเลยจ้า
คุณผู้ชมครับเวลาที่คุณผู้ชมเดินทางไปยังต่างจังหวัดต่างถิ่น
แล้วเคยสะดุดตากับป้ายบอกสถานที่กันบ้างหรือเปล่า
นอกจากสะดุดตาแล้วป้ายบางป้ายก็อาจจะทำให้คุณผู้ชมงงหรือหลุดขำออกมาก็ได้
วันนี้ตลอดข่าวของเราได้รวบรวมมาแล้วมีป้ายไหนบ้างตามไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่ป้ายซอยอันไลน์จังหวัดชนบุรี

พ้องเสียงเหมือนกับเป็นการเลิกติดตามแอปพลิเคชันไลน์ของเพื่อน
แต่ไม่ใช่นะนี่นะเป็นชื่อซอยครับ
ต่อกันที่ป้ายหมู่บ้านหมงไมโครเวฟ
ฟังดูแล้วเหมือนว่าหมู่บ้านที่นี่เนี่ยใช้ไมโครเวฟทั้งหมู่บ้าน
แต่ไม่ใช่นะครับที่นี่เนี่ยเดิมชื่อว่าบ้านนาเจ็ดล็อก
ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ใช้จุดเด่นบนดอยแห่งนี้เป็นที่ตั้งเสาคลื่นไมโครเวฟส่งสัญญาณโทรศัพท์
จากนั้นจึงเรียกกันว่าบ้านมงค์ไมโครเวฟ
ปัจจุบันมีทั้งเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์และสถานีโทรทัศน์อยู่หลายช่องมาตั้งอยู่ที่นี่
สำหรับหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองล่ะครับ
ยังไม่หมดไปต่อกันที่ป้ายบ้านหนองผีหลอก
ตั้งอยู่ที่ตำบลพระผ่าอำเภอโชคชัยเป็นคุ้มหมู่บ้านเล็ก
แยกออกจากบ้านโนนแดงหมู่ที่สิบหกมีประชาชน

ชื่อนี้เนี่ยเกิดจากการเรียกขานต่อกันมายาวนานนับร้อยปี
ในอดีตบริเวณแห่งนี้เป็นป่าดงดิบ
และห่างไปประมาณแปดร้อยเมตร
มีหนองน้ำขนาดประมาณหนึ่งร้อยไร่
อยู่ติดกับทางเกวียนที่ชาวบ้านใช้สัญจรไปมา

ชาวบ้านก็จะมักพบกับผีโพงและผีโป่ง
ที่ออกมาหากินกบกินเขียดในหนองน้ำจำนวนมาก
จึงทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว
จนกลายเป็นชื่อที่ใช้เรียกสืบต่อกันถึงทุกวันนี้
ต่อกันที่ป้ายผาหำหดจังหวัดชัยภูมิ

ชื่อนี้เนี่ยไม่ได้เพี้ยนแต่อย่างใด
เพราะมันถูกตั้งจากความหวาดเสียวของหน้าผา
หำโหดตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติไส้ทองที่เลืองชื่อด้วยทุ่งดอกกระเจียวนั่นเองล่ะครับ
ใครยังไม่เคยไปก็ไปพิสูจน์กันได้แล้วจะรู้ว่าโหดจริงหรือเปล่า
ต่อกันที่ป้ายถนนเลียบนาทีจังหวัดสมุทรสงคราม
เชื่อว่ามองแวบแรกหลายคนอาจจะอ่านผิดออกเสียงเพี้ยนอย่างแน่นอน
เขาอ่านว่าถนนเลียบนาทีเลียบนาทีท่องกันให้ดีนะครับอย่าอ่านผิด
ด้วยตัวอักษรที่สามารถอ่านได้สองแบบจึงทำให้หลายคนอดขำในความทะลึ่งของมันไม่ได้
ย้ำอีกทีต้องอ่านว่าเรียบนาทีนะฮะ
ต่อกันที่ป้ายซอยแพร่พันธุ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ซอยนี้เนี่ยอยู่ในอำเภอหัวหินเวลาอ่านผ่านๆคงอาจนึกถึงซอยนี้
มีโรคระบาดหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับนี่แค่ชื่อซอยเฉยๆ
และสุดท้ายกับป้ายบ้านปี้จังหวัดเชียงราย
แค่ชื่อเนี่ยก็ล่อแหลมแล้วใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม
ไม่รู้เนี่ยว่าใครเป็นคนตั้งสันนิษฐานว่าชื่อที่ตั้งเนี่ย
อาจจะเป็นสำเนียงภาษาเหนือที่แปลว่าพี่ก็เป็นได้
นอกจากที่นี่แล้วยังมีชุมชนบ้านปี้ในจังหวัดพยาวอีกด้วยนะครับ
เป็นยังไงคุณผู้ชมคือบางสถานที่บางหมู่บ้านบางตำบล
เราก็อาจจะคุ้นชินแต่บางที่ก็เคยเห็นเคยได้ยินแล้วก็อดอมยิ้มไม่ได้
แต่ที่รวบรวมมาเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้แบบว่า
หัวเราะหรือว่าขำขันกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเพราะว่า
แต่ละที่เนี่ยมันก็มีที่มาแล้วก็มีอัตลักษณ์ซึ่งมาจากสมัยโบราณโบราณมันต้องมีที่มาที่ไปอยู่แล้ว
แต่รวบรวมมาฝากจะได้หลายคนแบบเออชื่อแบบนี้ก็มีอยู่ในประเทศไทยของเรานี่แหละจ้า

ข่าวแปลกแล้วก็แฝงไปด้วยสาระที่นำมาฝากกันนะคะ